ส่วนข้อวิพากษ์วิจารณ์ที่พูดกันว่า
แก๊สน้ำตาเนี่ยยิงใส่ตัวคนได้ไหม
ยิงออกไปแล้วมันเป็นยังไงมันระเบิดไหม
วันนี้นะครับตำรวจพยายามที่จะอธิบายถึงการยิงแก๊สน้ำตา
กองบัญชาการตำรวจนครบานเอาทีมมาสาธิตเลยครับคุณผู้ชมครับ
เอามาทีมาสาธิตการยิงแก๊สน้ำตา
ยืนยันว่าไม่เป็นอันตรายขณะที่การปฏิบัติทุกอย่างเป็นไปตามหลักสากลนะครับ
แล้วก็ไม่ได้คิดจะใช้ทำร้ายใครเป็นการป้องกันเท่านั้น
ไปดูภาพที่เขาสาธิตให้ดูหน่อยฮะ ครับตกในตกในระยะที่ต้องการแต่ว่า ล้มหวน ใกล้เคียง
นี่คือตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ
ทดสอบการยิงแก๊สน้ำตาที่ใช้ควบคุมการชุมนุมโดยจำลองการยิงนะฮะ
ในระยะหนึ่งร้อยเมตรมีสามโค้งสามองศาสามสิบองศาสี่สิบห้าองศาและหกสิบองศา
ความโค้งความไกลระยะหวังผลมันจะต่างกันนะครับ
เป็นการจำลองเหมือนพื้นที่การชุมนุมฮะ
เพื่อคลี่คลายข้อสงสัยของประชาชน
หลังจากมีข่าวปลอมผ่านโซเชียลมีเดีย
ว่าผู้ชุมนุมเนี่ยถูกกระสุนแก๊สน้ำตายิงเข้าที่ใบหน้า

ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไปตามข้อเท็จจริงครับ
พันตำรวจโทสรายุทธอรุณฉายท่านรองผู้กำกับการควบคุมฝูงชนระบุว่า
เป็นมุมที่ใช้ยิงปกติครับ เป็นการปฏิบัติหน้าที่แสดงให้เห็นว่าตัวปลอกกระสุนที่เป็นโลหะเนี่ยมันจะค้างอยู่ในลำกล้องปืนครับมันไม่ลอยไปไปทำอันตรายใครหรือผู้ชุมนุม
ส่วนที่จะลอยออกไปมันเป็นตัวกระบอกบรรจุแก๊สน้ำตาฮะ
ซึ่งทำจากพลาสติกนะครับที่บรรจุแก๊สน้ำตาเอาไว้
มันสามารถลุกไหม้ได้ด้วยตัวเอง
แต่แต่มันไม่ได้เป็นชนิดระเบิดเหมือนที่เคยใช้แล้วมีปัญหามา
เมื่อการชุมนุมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คุณผู้ชมยังจำได้ไหมครับ
ดังนั้นเขาบอกว่าชนิดนี้ในปัจจุบันที่ใช้อยู่แบบนี้
เขาบอกไม่เป็นอันตรายตำรวจบอกนะฮะ
นอกจากนี้การยิงแก๊สน้ำตาเพื่อเป็นการยิงนะฮะ
ควันไปยับยั้งการคุกคามไม่ใช่การยิงใส่ตัวผู้ชุมนุมโดยตรง
เขาบอกว่าบางครั้งที่ทางลมมันอาจจะส่งผลต่อวิถีของแก๊สน้ำตา
ซึ่งปืนยิงแก๊สน้ำตาเนี่ยเป็นปืนที่ใช้กับกระสุนขนาด สามสิบแปด มิลลิเมตร
และลำกล้องเนี่ยไม่มีเกลียวทำให้ไม่สามารถใช้คู่กับกระสุน
หรือระเบิดชนิดอื่นได้ครับลองฟังท่านชี้แจงจากปากฮะ
ระยะไกลสุดเนี่ยคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ระยะกลางคือ ร้อย
ระยะใกล้คือห้าสิบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราใช้การ เทียบเคียงประ ประมาณการเป้าหมายเอา
นะและอย่างที่ผมย้ำครับว่าจะไม่ ยิงใส่ไปในกลุ่มคน
เราจะยิงไปตรงที่ตำบลที่คิดว่าลมเนี่ยพัดให้ควันเข้าไปหาฝูงชน
ด้านพลตำรวจโทษพักกระพงพงเพตรานะครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบานยืนยันว่า
แก๊สน้ำตาที่ใช้ในปัจจุบันมีสองชนิด
คือชนิดคว่างใช้แบบเป้าหมายระยะใกล้
และชนิดยิงสำหรับเป้าหมายระยะไกล
ซึ่งทั้งหมดผ่านการอนุมัติจากมติคณะรัฐมนตรี
ว่าไม่ทำอันตรายต่อประชาชนครับ
อยากจะแสดงให้เห็นนะฮะว่าจริงๆแล้วการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเนี่ย
เราได้ใช้เครื่องมืออุปกรณ์ในการควบคุมฝูงชนจริง
นะฮะก็เป็นเครื่องมือเนี่ยที่ได้รับอนุมัติตามมติครม.นะฮะ
ซึ่งเครื่องมืออุปกรณ์เนี่ย ไม่ถึงแก่ชีวิตนะครับ
แล้วก็อย่างเมื่อวานเนี่ยที่ผมเอาให้ดูปลอกหรืออะไรก็ตามเนี่ย
มันเป็นปลอกที่เราใช้ในการฝึกอบรมในในหน่วย
ให้ดูว่าลักษณะของปลอกเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง นั่นก็เป็นคำชี้แจงนะคะเรื่องของการใช้แก๊ส